กันที่อัปเดตข่าวคราวนักร้องลูกทุ่งชื่อดังกันหน่อยดีกว่า
พี่สมมาตรราชศรีมานะ
ผู้ชายคนนี้เผลอแป๊บเดียวคุณผู้ชมค่ะ
พี่สมมาตรเนี่ยกลายเป็นนักร้องไทยที่โด่งดังในต่างแดนมากว่าสองปีแล้วนะคะ
พี่สมมาตรราชศรีมาหนุ่มหล่อคนนี้ค่ะ
นักร้องลูกทุ่งอีสานหนุ่มโคราชนะคะ
เจ้าของเพลงดังที่ทั้งซึ้งทั้งเศร้าเพลงดังเขาเยอะอยู่เหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่ายังเฝ้ารอขอสิทธิ์แค่คิดฮอดนะคะ
และทุกวันนี้พี่สมมาตรกลายเป็นนักร้องไทยในต่างแดนแบบเต็มตัวไปแล้วนะคุณผู้ชม
พี่สมมาตรไปอยู่เยอรมนีติดสถานการณ์โควิดไม่ได้กลับไทยมาเลย
นับไปนับมาก็อยู่เยอรมันมาสองปีแล้วค่ะแต่ว่ายังสบายดีอยู่
ได้หายคิดถึงกันหน่อยอัปเดตชีวิตหน่อยคุณพี่เป็นไงบ้าง
บอกเลยว่าอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ว่าเออสะดวกสบายอะไรมากมายนะแต่อยู่ได้
มีงานประจำทำอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ถามความรู้สึกพี่แกบอกว่าโอ้โหพูดจากใจคิดถึงบ้านสุดหัวใจเลย
แต่ว่าอยู่ต่างแดนก็ไม่ได้เหงาเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามีแฟนเพลงชาวไทยให้การต้อนรับ
อบอุ่นทุกครั้งที่ได้จับไมค์ร้องเพลงจ้า
ชีวิตที่เมืองนอกก็มีสุขมีทุกข์คละเคล้ากันไปนะครับ
ผมเองก็มาอยู่สองปีกว่าแล้วก็ได้รู้รสชาติ
ยังรักยังให้ความอบอุ่นนะครับที่ต่างประเทศนะครับ
จะเป็นงานวัดไทยงานสินค้านะครับที่คนไทยได้จัดขึ้น
ถามว่าคิดถึงบ้านไหมคิดถึงครับคิดถึงมากๆนะครับ
คิดถึงแฟนเพลงด้วยนะครับอยากมาร้องเพลงใหม่ให้ฟัง
อยากฟังเพลงให้หายคิดถึงนะครับเอาสักท่อนหนึ่งนะครับลืมไม่ลง
นะครับ หักใจ อย่างไรก็ยังคิดถึง
ยังซึ้งคะนึงติดตรึงไม่ไหว
โอ้ความหลังมันฟังในใจไม่คลาย
นานเพียงไหน ก็ไม่ลืมรักได้
ลง ถ้าอยู่เมืองไทยจะไปคล้องมาลัยหน้าเวทีเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
พี่สมมาตรราชศรีมาตอนนี้อยู่ที่เยอรมนี
เชื่อว่าใครฟังเพลงนี้คิดถึงบ้านนะช่วงปีใหม่นะคะ

แล้วก็ขอให้พี่สมมาตรสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ก็ขอให้ได้กลับบ้านเร็ววันเนาะ ค่ะ เออค่ะ